ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัด
ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต
เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคำว่าบ้านอาจจะไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง
แต่บ้านคือความรักความผูกพันระหว่างเรากับคนที่เรารัก
สำหรับครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ
บ้านของพวกเขาใกล้ที่จะเป็นเพียงความทรงจำที่เลือนลางลงทุกทีทุกที
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ป้าก็มีหลานอยู่สี่คนจ้า
พ่อแม่เขาก็เลิกกันไปได้สามปีกว่าแล้ว
ตั้งแต่แม่เขาไปก็อยู่กับพ่อเขาทุกวัน
เขาจะรักพ่อจะสนิทกับพ่อเขามาก
แล้วพ่อเขาก็มีความจำเป็นจะต้องไปรับจ้างเพราะว่า รายได้ไม่ค่อยมีจ้ะลูกต้องเรียน
ก็เลยฝากลูกไว้กับย่า
ทุกวันนี้ป้าก็ดูแลเด็กทั้งสี่คนจ้ะ
ชื่อทิพย์สิริสุขโฉมจ้า

จ้ะอายุห้าสิบเจ็ดปีจ้ะ
มีอาชีพก็คือทำไร่ทำนาเลี้ยงหลานจ้ะ

ตัวที่หลับ

คนที่สองน้องปุ๊บปั๊บอายุเจ็ดขวบค่ะ
คนที่สามน้องสปายอายุห้าขวบ
คนที่สี่น้องปังปอนอายุสี่ขวบจ้ะ
ทุกวันนี้ก็ไปช่วยปู่เขาทำนาจ้ะ

ต้องแบบว่าทำเป็นเหมาเอาจ้ะ
อย่างเกี่ยวข้าวก็ป้าก็จะเหมา
เกี่ยวเป็นลายเอาจ้ะสองลายห้าบาท

เพราะว่าตอนบ่ายสองก็ต้องไปรับหลานอีกแล้วจ้ะ
บ้านหลังที่อยู่ทุกวันนี้เป็นบ้านลูกของปู่นะจ๊ะ
บ้านหลังที่เคยอยู่มันเริ่มจะพังนะจ๊ะ
ก็เลยแบบว่ากลัวมันจะพังทับหลาน
ก็เลยต้องพาเขาไปนอนในบ้านปู่นะจ๊ะ

นี่หลายปีแล้ว ที่แรกแม่เขาก็เลี้ยงไป บัดนี้ปู่ก็มาเลี้ยง
ต่อมาอีก ถ้ามีงานรับ

กับข้าวกับน้ำกินกัน บางทีก็ไม่มีงานก็ไปหาปูหาปลาอย่าง
ว่าแล้ว อย่างปู่ไปหาปูหาปลาหากุ้งเขาก็จะช่วย ช่วยปู่ทุกอย่าง
จะอาบน้ำให้น้องแต่งตัวให้น้อง

ป้าก็จะพาหลานมาอยู่บ้านหลังที่

เขาก็จะชวนมาที่บ้านหลังนี้ตลอด
บ้านหลังนี้จะอยู่ใกล้หมู่บ้านนะจ๊ะ

ลำบากจุดที่ว่าหลานหลายคนค่ะ

ไม่มีให้หลานก็จะมีแบบว่า
เล็กน้อยให้หลานกิน

น้ำท่าไม่สะดวกไฟไม่มี
แต่หลานก็ยังยืนยันว่าอยากจะอยู่บ้านหลังนี้
ผมชอบอยู่บ้านหลังนี้ครับ
เพราะผมอยู่กับพ่อกับแม่
เวลาพ่อผมไม่อยู่ผมก็คิดถึงครับ

เขาก็จะดูประจำ
ผมไม่เจอพ่อนานแล้วผมก็คิดถึงครับ
ผมกลัวจำพ่อไม่ได้ครับ

แต่พ่อเขาก็บอกว่าตอนนี้ยังกลับมาไม่ได้

จะได้มีไฟใช้จะได้สะดวกสบายจะได้อยู่กันได้
ผมจะเรียนเก่งมีเงินเยอะ
และพ่อจะได้มาอยู่กับเรา
เวลาที่ผมกับน้องมาบ้

จังหวัดชายภูมิอยู่ที่นี่แล้วครับย่า

สวัสดีครับ
จริงแล้วเนี่ยนะครับวันนี้คุณปู่
จะมาด้วยจ้ะแต่เจ็บด้วยชะลาด้วยจ้ะ
เขาต้องเดินทางด้วยนะครับคุณผู้ชมก็เลยมากัน

พ่อของเด็กไปทำงานจะเป็นลูกจ้าง

ก็สองเดือนสามเดือนก็จะกลับมาหาลูกทีนึงค่ะ
ปัจจุบันนี้รายได้หลักที่เลี้ยงดูหลานและคนในครอบครัวนี้มาจากไหนอะครับ

ที่มาจากปู่กับย่าล่ะรายได้อะครับ
ก็ปู่ก็แบบแกทำไร่ทำนาเล็กน้อยค่ะพอได้กินข้าว
แต่ว่าเวลาว่างก็แกก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวดำนา
แล้วก็กู้มันขุดมันอะไรเหมือนนี้นะจ๊ะ

สองร้อยทำทุกวันไหมย่า
ไม่ทุกวันค่ะเพราะว่างานแบบว่าส่วนมากก็มีมั่งไม่มีมั่งจ้ะ
แต่จริงแล้วปู่มีนาข้าวอยู่เหรอคะ
มีนาข้าวค่ะมีนาข้าวอยู่สี่ไร่จ้ะสี่ไร่แล้ว
แต่ไล่มันนี่จะแบบว่าเช่าน้องชายทำครับ
ก็เก้าไร่จ้ะเก้าไร่ที่ทำอยู่ประจำ
ก็มีมันด้วยมีข้าวนะฮะ แล้วส่วนย่าล่ะ มีข้าว
ย่านี่ก็แบบ ไปยามว่างส่งหลานไปโรงเรียนแล้วก็ไปรับจ้างค่ะรับจ้าง
อย่างไปกู้มันหรือไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวก็ไปเป็นรายวันไม่ได้ก็ต้องไปเกี่ยวเป็นฟ่อนค่ะ
เป็นเป็นเป็นลายนะจ๊ะสองลายห้าบาท
วันหนึ่งก็จะได้ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบแปดสิบบาท
มันก็ไม่พอจ้ะปู่ก็ต้องไปหาปลา

หาได้ไปขายไหมหรือว่าเอามาทำกับข้าว

เห็นบอกว่าบางวันเนี่ยที่เราได้ไปรับจ้างเขาทำนู่นทำนี่มาเนี่ย

แต่บางวันถึงกับไม่มีอาหารที่จะพอให้เด็กกิน

อย่างในเรื่องราวเนี่ยครับเราเห็นทำอะไรกันนะครับเหมือนข้าว
ปิ้งข้าวจี่จ้ะปิ้งข้าวจี่ให้หลานค่ะ

บางทีแบบกับข้าวไม่มีอะไรเลยก็จะปิ้งข้าวจี่ประจำ

เพื่อมาอยู่บ้านของปู่เนี่ยหลังใหม่เนี่ยเพราะอะไรอะครับ
บ้านแบบบ้านพ่อเขาแม่เขาเนี่ยแบบว่ามันยังไงคะแบบเป็นบ้านปูนหลังแบบว่าก่ออิดจ้ะก่ออิดแล้วคราวนี้แบบว่า

เสาสำเร็จแล้วคราวนี้มันตอกตะปูก็ตอกไม่เข้าคราวนี้อยู่มาหลายปีก็ฝาก็เริ่มห่างออกจ้ะ ฝาจะห่างออกจากเสานะจ๊ะ คราวนี้มันโยกได้เลยคราวนี้ก็ ป้าก็เอา
โยกได้เลยเนี่ยขนาดว่าถ้าเกิดว่าเอามือหรือว่าไปยืนพิง วันเลยค่ะวันเลย มีสิทธิ์ที่จะเพละไปได้เลย ค่ะ ก็เลยไม่ปลอดภัยต่อเด็กๆ
ไม่ปลอดภัย ต้องบอกงี้นะคะว่าเป็นคุณปู่เลี้ยง เป็นปู่เลี้ยงแต่ว่าไม่ได้รังเกียจเดียดฉันเด็กๆเลยเราจะเห็นว่าเด็กวิ่งขึ้นบ้านลงบ้านเนี่ยบ้านที่เด็กๆไปอยู่เนี่ยก็คือบ้านของคุณปู่ จ้า
ค่ะบ้านปู่ เห็นบอกว่าในบ้านที่เคยอยู่อะครับเคยมีเด็กเกิดอุบัติเหตุจากบ้านหลังนี้ด้วยเหรอครับ

เออก็อันตรายเนอะ
ถ้าอยู่กันตามลำพังก็เลยเป็นสาเหตุที่ต้องพาเด็กเนี่ยอพยพไปอาศัยบ้านปู่
ก็ปูขอบคุณมากนะแล้วขอให้ปู่สุขภาพแข็งแรงนะครับ

ก็ย้ายไปอยู่บ้านปู่ประมาณตอนสงการนะจ๊ะ
ตอนนี้เด็กเนี่ยเห็นบอกว่ายังชอบแวะเวียนไปที่บ้านหลังเก่าอยู่เสมอ

เห็นบอกว่าไปเล่นตะโกงตะก้อเล่นบอลกันด้วยเหรอที่บ้านเก่าเนี่ยเหรอลูกเหรอ

อยากให้พ่อกลับมาเล่นเหมือนเดิมไหม

แต่พ่อต้องไปทำงานนะลูกคิดถึงมากไหมลูก

ดีมเวลาดีมกลับไปบ้านดีมชอบไปทำอะไร?
ดูรูปพ่อแม่ครับ
ทำไมหนูต้องไปดูรูปพ่ออยู่บ่อยนะลูก

เวลาได้ดูรูปพ่อเห็นรูปพ่อแล้วหายคิดถึงไหมลูก

ย่าจริงแล้วเด็กไม่ได้เจอหน้าพ่อกับแม่เขาเนี่ยฮะ
แต่ว่าพ่อเขาก็สองเดือนสามเดือนมาทีนึงจ้ะ
ดีมเวลาพ่อกลับมาถึงบ้านนะลูก
จากที่สมมุติว่าเราไม่เจอพ่อเลยนานเป็นเดือนขนาดนี้
ดีใจไหมเวลาพ่อกลับมาบ้านนะลูก

ปั๊บแล้วลูกเวลาไม่เจอพ่อเป็นเดือนเดือนอย่างนี้
เวลาเห็นหน้าพ่อแล้วดีใจไหมครับ

อุ่นไหมเวลากอดพ่อแล้วอุ่นดีไหม

ย่า ที่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้ครับจริงแล้วเนี่ยวิกฤตที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเราคืออะไรครับ
ก็มันบ้านนะจ๊ะ
บ้านแบบมันพังจะพังแล้วค่ะจะอยู่ไม่ได้
หน้าฝนก็น้ำมันจะซึมเข้าไปจ้ะ

แล้วถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ยย่าคิดว่าจะนำทุนนี้ไปทำอะไรครับ
ไม่ไม่ซึมเข้าไปนะจ๊ะ ครับ
เพราะอย่างน้อยเนี่ยบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ผูกพัน
แล้วเด็กเด็กเขาก็ยังไปมาหาสู่ก็คือเขามีความผูกพันอะว่างั้นค่ะแต่วันนี้นะครับ
เดี๋ยวช่วยกันตอบโจทย์สี่ข้อก็ขอให้โชคดีนะครับ
คุณผู้ชมครับพ่อแม่คือบ้านในหัวใจเด็ก
การที่เด็กจะได้กลับไปอยู่ในบ้านที่มีความทรงจำระหว่างเขากับพ่อแม่
เป็นเรื่องที่จะช่วยเติมเต็มหัวใจของเด็กให้สมบูรณ์ได้

เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของย่าเทียมให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ไปซ่อมแซมบ้านให้กับหลานในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
บรรจุมันเทศเนี่ยใส่ถุงแปดถุงถุงละห้ากิโล
ภายในเวลาสามนาทีครับ